เราจะจับมือเดินไปด้วยกันนะคะ

ธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เรื่องความงงความงามเนี่ย

แล้วก็มาคราวนี้อาหารเสริมต่างต้องอัปเดตกันอีกระลอกนึงแล้ว
สำหรับกรณีของปูปรายาหลายคนเรียกเขาว่าบอส
เพราะว่าทำอะไรมาทำธุรกิจกับคุณมะตูม
ก็ขอถอนตัวออกจากธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับ
ที่ทำร่วมกันกับอย่างที่บอกชื่อไปนะฮะก็
ชี้แจงว่าเรื่องนี้เดี๋ยวคงให้ทนายความเป็นคนจัดการค่ะ
ส่วนตัวไม่ขอพูดรายละเอียดอะไรมาก
แต่ข้อสงสารลูกทีมต่างนะคะ

ไว้ทนายชี้แจงเองดีกว่า

แต่ปูรู้สึกว่ามันหมดแล้วทำมาปีหนึ่งแล้ว
ปูไม่ได้เป็นหุ้นส่วนบริษัทเขา
ก็คือใช้ชื่อเสียงเรา
เพื่อที่จะ ดึงดูดแล้วก็ดึงยอดขาย
ทุกครั้งที่เกิดเรื่องคนเดียวที่ออกมาพูดคือปูไปรยานะ
ที่ต้องการให้คนที่เป็นเจ้าของบริษัทเองออกมาพูด
เอาจริงป่ะพี่อโหสิกรรมแล้วปล่อยให้

อะไรที่ได้มาง่ายได้มาเร็วไม่ได้เป็นเรื่องที่ดี
เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ต้นมันเป็นธุรกิจที่
จริงแล้วก็เลยบอกเลยไม่ได้มีความรู้สึกส่วนตัว
ที่บอกโหสิกรรมก็คือไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลย
ทุกสัญญาที่ปูทำต้องมีทนายความเป็นส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ปูไม่สามารถพูดเกี่ยวกับบริษัทนี้ได้แล้ว
คำนึงที่ให้สัมภาษณ์ถ้าฟังเต็มปูบอกไม่ทำแล้ว
เดี๋ยวมันเป็นตาบาปไม่อยากจะไปหลอกเขาอย่างนี้
นั่นคือส่วนของคุณปูปรายานะคะแต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
มีโพสต์โพสต์หนึ่งของดีเจมะตูมบอกเลยว่ายอมรับตรงว่าแขวะนั่นแหละ
เพราะว่าเพิ่งดูกรงกรรมจบเขาบอกว่าอารมณ์มาเต็มนะคะ
ก็ฟังคุณปูสัมภาษณ์แล้วรู้สึกว่าอ้าวไหนบอกจะไปด้วยกัน
แล้วจู่มาทิ้งกันกลางคันแบบนี้เพราะฉะนั้นโอเคเขาไม่แตะต้องแล้วในเรื่องของคุณปูปรายา
เรื่องมันยาวคนเข้าไปคอมเมนต์ด่าหนักมาก
คนที่เข้ามาคอมเมนต์กับเหตุการณ์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกทีมต่างๆในเครือข่ายอันนี้แหละใน อาหารเสริมผลิตภัณฑ์
รีเซนเตอร์คนสำคัญเนี่ยบอกว่าไม่ไปต่อแล้ว
ความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็เลยจะหายไป ปังเหมือนกันปังปีนาศนะคะ ก็ขนลุกอยู่เหมือนกันเรื่องนี้ไม่รู้จะจบยังไงนะคะ
ฟังเรื่องดีของเธอกันบ้างดีกว่านะเปลี่ยนอารมณ์หน่อย
ปูประยาก็พูดถึงเรื่องงานวิวาด้วยนะ
เราไปเจอก็ถามมาเลยทีเดียวบอกว่ายังไม่ได้วางแพลนอะไรมาก
เพราะว่ายังมีอีกหลายงานที่ต้องจัดการ

ปูประยาอวดหุ่นเซ็กซี่ลงปกนิตยสารหรือเปล่า

ปฏิเสธมาตั้งเจ็ดแปดปีแล้วมั้งคะตั้งนานแล้ว
รู้สึกว่าห่วงร่างกายตัวเองมันไม่จำเป็นแล้ว
โฆษณาถ่ายหนังถ่ายละครสวยโอเค
ตอนนี้ลุยงานอีกนานลุยงานไปมาอีกสองสามปีเลยค่ะ

ปูกับแมทมีโครงการการทำงานค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน
ว่าปูจะอยากจะทำอะไรและปูจะโฟกัสกับสิ่งไหน
แล้วจะแบ่งเวลาระหว่างอเมริกากับเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดตามกันต่อไปนะคะรวมไปถึงงานแต่ง